อากาศมันร้อนนะฮะแล้วผนังกระเบื้องมันเก่าแล้วนะครับ
แล้วห้องน้ำตรงนั้นเราก็ไม่ได้ใช้ นานๆจะใช้สักทีหนึ่ง
อย่างเงี้ยฮะก็เลยกระเบื้องมันเลยพองแล้วก็ ทำให้หลุดร่อนออกมา
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ไปจะไปซ่อม โดยเอาไอ้ส่วนที่หลุดร่อนเนี่ย
ลงมาแล้วฮะ แล้วก็ทำให้เราขึ้นไปดู
แล้วก็ผนัง ตรงข้ามกับอ่าที่อาบน้ำ ก็สองด้านนะฮะร่วงลงมานะครับนี่ก็
ดำเนินการเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ
แค่โดนกระแทกนิดหน่อย ไม่มีฟกช้ำไม่มีบาดเจ็บไม่มีบาดแผล
ก่อนที่เราจะดำเนินการซ่อมแซมหรือปรับปรุง
สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย มันมีสิ่งไหนที่จะ อ่าร่วงและพังลงมา
ไหมคือมันจะแข็งแรงไหมนะฮะให้ตรวจสอบก่อน
นะครับก่อนที่จะดำเนินการโดยไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะฮะก็อย่าประมาทนะครับ
อย่างที่ทำไปเนี่ยคือเราก็แรกเราก็มองไม่เห็นว่าเขาจะร่วงลงมา
นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตโดยการวิธีการเคาะหรืออะไรเงี้ย เราก็จะรู้ว่า อ่าสิ่งเนี้ยจะจะพังลงมาได้
นะครับผมนะก็ตรวจสอบก่อนที่จะทำงานนะครับไม่จะ